ได้เวลาหาของกินเดี๋ยวจะพาไปร้านนี้
เขามีโซโลแกนเก๋มากเลย
เขาบอกว่าถึงจะไม่อร่อยเวอร์
แต่อยากให้เธอมาเวลาหิว

ถูกต้องค่ะนี่เป็นผัดกะเพราของร้านกะเพราราตรีนะคะ
เป็นกะเพราถาดด้วยแต่ว่าจุดเด่นของร้านนี้ก็คือเขาผัดด้วยน้ำ
ไม่ใช้น้ำมัน น้ำเปล่าเนี่ยนะ
ถูกต้องซึ่งน่าจะถูกอกถูกใจคนที่ดูแลรักษาสุขภาพ
ไม่อยากกินมันจนเกินไปใช่ไหม
เจ้าของร้านก็คือนายพิมารศรีมารัฐเป็นพ่อค้าที่อินดี้มากเลย
หันมาจับตะหลิวผัดกะเพราเองโป๊ะขายกะเพราถาดแบบนี้นะคะ
ผัดขายโต้รุ่งตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืน
ยอดขายในแต่ละวันก็ไม่ต่ำกว่าสองร้อยถาดนะคุณ
สไตล์การตกแต่งของร้านที่นี่เนี่ยเขาก็จะเป็นแนวแบบวินเทจย้อนยุคนิดนึงด้วย
บรรยากาศก็น่านั่งมากโดนใจวัยรุ่นสุดเลยนี่คุณดูเห็นไหม
เครื่องประดับตกแต่งเฟอร์นิเจอร์เขาก็จะเป็นของโบราณนะคะ
เจ้าของร้านเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงหลังเห็นว่ากระแสของเจ้ากะเพราถาดมาแรง
ก็เลยอยากลองทำดูบ้างแต่ว่าอยากลองทำที่มันแปลกแล้วก็แตกต่างไปจากร้านทั่วไป
ก็คือใหญ่กว่าเยอะกว่ามีเมนูให้เลือกมากกว่า
นี่แหละค่ะขนาดของถาดที่มีให้เลือกถึงสามไซส์ด้วยกันนะคะ
และเอกลักษณ์ของร้านอีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกไปก็คือการผัดด้วยน้ำ
น้ำเปล่าน้ำสต๊อกเนี่ยนะแทนน้ำมัน
ซึ่งจะช่วยลดไขมันให้กับคนที่กลัวอ้วน
บางคนอย่างดิฉันอย่างนี้นะถ้าจะไปทานมันเยิ้มอย่างนี้เราก็ไม่อยากทานไง
กะเพราบางร้านโอ้โหทำไมมันขนาดนี้ถูกไหม

ไปฟังเจ้าของร้านพูดถึงแรงบันดาลใจในการทำร้านกันหน่อยค่ะ
ทานของอร่อยด้วยได้เยอะด้วย ไปดูเมนูกันบ้างคุณผู้ชมที่นี่ก็จะมีหลากหลายเมนูเลยอันนี้ก็จะเป็นกะเพราหมูธรรมดาถูกไหมแล้วก็จะมีกะเพราปลาหมึก กะเพราไก่กะเพราปลา
กระป๋องกระเพราหมูสามชั้นกระเพราเครื่องในกระเพราหมูยอกระเพราดาวอังคารอะไรก็มีหมดนะคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวกระเพราดาวอังคาร
ไปดูเมนูกันบ้างคุณผู้ชมที่นี่ก็จะมีหลากหลายเมนูเลย

กะเพราไก่กะเพราปลากระป๋องกะเพราหมูสามชั้น

ไม่ได้ใช้น้ำมัน เพราะว่าเนื้อสัตว์มันก็มีมันอยู่แล้วด้วย ใครที่ชอบมันๆแบบมันๆหน่อย ไม่ต้องไปร้านนี้ แต่ถ้าใครที่รักสุขภาพไปร้านนี้รับรองถูกใจแน่นอน ครับ แล้วก็อิ่มแล้วก็ถูกด้วย